ช่วงปลายฝนแบบนี้คนถามหาอากาศหนาวแล้วว่า

กรมอุตุนิยมวิทยาครับได้ออกมาคาดการณ์แล้วว่า

ลงนามในระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าด้วยการปฏิบัติตนของข้าราชการตำรวจ
เมื่อมีเครื่องแบบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ถือว่าเป็นของขวัญให้กับวันตำรวจ
สาระสำคัญก็คือข้าราชการตำรวจสามารถตัดผมด้านบน
ยาวได้ถึงไม่เกินห้าเซนติเมตร
ด้านข้างและด้านหลังความยาวไม่เกินหนึ่งเซนติเมตร
ไม่จำเป็นต้องตัดขาวสามด้านแบบเดิมแล้วคุณผู้ชม
ส่วนผู้ปฏิบัติงานสืบสวนหาข่าวงานยาเสพติด
และพื้นที่เสี่ยงเนี่ยสามารถจะไว้ผมรองทรงสูงได้ครับ
แต่ท่านผอบตรก็ยังย้ำว่าเมื่อแต่งเครื่องแบบตำรวจแล้วก็ต้องมีวินัยนะ
หยาบคายห้ามดูหมินเหยียดหยามประชาชนครับ

เพจสภากาชาติไทยครับได้ประกาศเตือนว่าตอนนี้มันมีมิจฉาชีพนะ
ใช้ชื่อว่ากลุ่มสมทบทุนบริจาคเพื่อการกุศลสร้างรายได้
แล้วจะหลอกให้คุณบริจาคเงินเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นและชิงเงินรางวัล
โดยแอบอ้างชื่อบัญชีสภากาชาติไทยซะด้วยในการรับบริจาคเนี่ย
สภากาชาติไทยก็ต้องแจ้งว่าไม่มีนโยบายเปิดรับเงินบริจาคแบบนี้
เตือนเลยว่าอย่าไปหลงเชื่อครับหากจะบริจาคเงินกับสภากาชาติไทย
จะต้องเป็นบัญชีในนามองค์กรสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเท่านั้น
ถ้าเป็นบัญชีในนามบุคคลนายนางหรือว่านางสาวนั่นแหละมิจฉาชีพครับ
ซึ่งสภากาชาติไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
หากพบเห็นความผิดปกติที่แน่ๆอย่าแชร์อย่าไปหลงเชื่อนะครับ
ส่วนใครรอฤดูหนาวอยู่สิ้นเดือนตุลาคมนี้มาแน่นอนครับ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาว
ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้แต่ก็ต้องดูองค์ประกอบสามข้อด้วยก็
คืออุณหภูมิต่ำสุดของประเทศไทยตอนบนต้องหนาวเย็นทั่วไป
ต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาแบบต่อเนื่องครับ และลมระดับล่างเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออก ส่วนลมระดับบนเป็นลมฝ่ายตะวันตกและปริมาณและการกระจายของฝนของไทยตอนบนก็ต้องลดลงต่อเนื่อง
ส่วนคาดการณ์อุณหภูมิไทยเนี่ยไม่ต่างจากปีก่อนนะคุณผู้ชมโดยอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยก็ยังเป็นเลขตัวเดียวครับ
พื้นราบเนี่ยจะอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนในกรุงเทพจะอยู่ประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขึ้นอยู่กับความแรงของมวลอากาศเย็นด้วย โดยจะหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงมกราคมครับ